คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครนายกมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ทำให้คนขี่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตคาที่
ว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถมาด้วยความเร็ว

รถก็เลยเสียหลักหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้าจนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.เมืองนครนายกเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าข้างทางในพื้นที่หมู่แปดตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ที่เกิดเหตุพบนายทองพูนแย้มสะโสอายุห้าสิบหกปีเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุสภาพศพคอหักหน้าอกมีรอยกระแทกจนเขียวช้ำใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ชนอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้า

นายทองภูลผู้ตายซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
กลับจากทำธุระและกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

ทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต

ตรงสามแยกไฟแดงต่างระดับท่าสะอ้าน

ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางประกง
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีดำ
ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนพังยับเยิน

และรถกระบะโตโยต้ารีโวสีบรอนเทา
ด้านหน้าและท้ายรถได้รับความเสียหาย
ก่อนเกิดเหตุคนขับรถกระบะอิซูซูสีดำ
กำลังไปทำธุระที่อำเภอบางประกง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังชะลอติดไฟแดง
แล้วถูกรถที่ขับตามหลังมาอีกสองคัน
พุ่งชนท้ายอย่างจัง กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะสีดำเลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายลบบุรีสิงห์บุรี
ในพื้นที่หมู่หกตะบนพรมมาศอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี

อายุสิบแปดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บพังยับเยินทั้งคัน
รถกระบะนิสันนาวาร่าสีดำคู่กรณียางล้อหลังขวาแตก
นายบุญธรรมดาสันทัศน์อายุ ห้าสิบสอง ปี คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
นำวิทยุสื่อสารมาซ่อมที่ร้านตรงจุดเกิดเหตุและกำลังจะเลี้ยวกลับรถเข้าตัวเมืองลบบุรี
เห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาจากตัวเมืองแต่คิดว่าพ้นแล้วจึงกลับรถ
ก่อนจะถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชนอย่างจัง
อีกรายเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลบบุรีตำรวจเข้าตรวจสอบชายเสียชีวิต
ริมถนนคันคลองส่งน้ำชลประทานเส้นทางบ้านคลองพรมกระทิง
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองทรายขาวอำเภอบ้านมีที่เกิดเหตุพบนายบุญมีตุ่นคุยอายุเจ็ดสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมะม่วงข้างทางสภาพศพขาพาดอยู่กับรถจักรยานยนต์
ไม่พบบัตรแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย
สอบสวนญาติทราบว่าผู้ตายออกจากบ้านจะไปหาปลาตั้งแต่ช่วงเช้า

ก่อนจะมีคนมาพบนอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมะม่วง
ผู้ตายมีโรคประจำตัวเป็นความดัน

คาดว่าขณะขี่รถจักรยานยนต์โรคประจำตัวกำเริบ
และเกิดอาการวูบทำให้เสียชีวิต

โกดังของบริษัทประมูลรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ทำให้จักรยานยนต์ถูกเพลิงไหม้ไปกว่า สี่ร้อย คันนะครับ
มูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
มีเหตุเพลิงไหม้อาคารของบริษัทแห่งหนึ่ง
อยู่ใกล้กับซอยรามคำแหง๑๐๕
ในพื้นที่เขตสะพานสูงกรุงเทพ
ดับเพลิงจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงร่มไซมีนบุรี

ที่เกิดเหตุเป็นโกดังสังกษีชั้นเดียวของบริษัท
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนรามคำแหง

นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้ หัวฉีดน้ำหลายหัวฉีดน้ำเข้าไปในตัวอาคาร
ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้

เผารถจักรยานยนต์ของบริษัทไปสี่ร้อยกว่าคัน
จนเสียหายทั้งหมดจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
มีพยานให้การว่าบริษัทนี้เปิดรับประมูลรถยนต์และรถจักรยานยนต์
มีเนื้อที่ในการเก็บรถประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตร
โดยเก็บรถยนต์ไว้กว่า สองพัน คันจักรยานยนต์อีกกว่า ห้าพัน คัน

เบื้องต้นพบแสงเพลิงลุกไหม้จากสำนักงานที่ติดกับโกดังที่เกิดเหตุ
โดยก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
จากนั้นไฟได้ลุกลามขึ้นเรื่อยจนไปไหม้โกดังเก็บรถ
ความเสียหายคาดว่ากว่าสิบล้านบาท
ตำรวจจะเรียกพยานมาสอบปากคำหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
และให้กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุ
และประเมินความเสียหายที่แท้จริงอีกครั้งครับ